ถ้าให้เรียงลำดับหนึ่งสองสามแค่นี้ก่อน
เอาหนึ่งสองสามที่ต้องการคำตอบหรือต้องการความคืบหน้า
หรือเป็นที่มาของการออกไปชุมนุมรอบล่าสุดคือเรื่องอะไรคะมิน
ก็ยังอย่างที่เราทราบกันเนาะเรายังมีเบสเป็นเรื่องการศึกษาอยู่เหมือนเดิม
ก็คือการปฏิรูปการศึกษาให้มันดีขึ้น
การแก้ไขกฎระเบียบที่ล้าหลังแล้วก็การหยุดคุกคามนักเรียน

แต่การที่เราชุมนุมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย
เราได้เพิ่ม ข้อเรียกร้องของราศดรเข้าไปด้วยอยู่ในนั้น
เพื่อให้นักเรียนได้มีพื้นที่ในการพูดถึงเรื่องการเมือง
เพราะว่านักเรียนเนี่ยก็เป็นประชาชนคนนึงเนาะ
เมื่อเขาก้าวขาออกจากโรงเรียนเนี่ยเขาก็เจอปัญหาเช่นเดียวกับประชาชนทุกคน
เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องการให้พื้นที่ให้กับนักเรียน
ในการพูดถึงปัญหาที่ตัวเองเจอนอกเหนือจากปัญหาที่เจอในโรงเรียนด้วยครับ
คือถ้าเราดูจากปัญหามันถ้าสมมุติไม่ได้ดูเรื่องแบบลงไปในรายละเอียดย่อยเนี่ย
คือที่ครอบมาสองสามเป้าใหญ่ที่มินบอกเนี่ย
คือเป็นสิ่งที่พูดแล้วพูดอีกพูดแล้วพูดอีกนะ
คือคุณเอาอย่างนี้เรียนถามแทน
คุณประเมินว่าเขาไม่ได้พยายามกำลังทำไปสู่ข้อเรียกร้องเลยเหรอคะ?

พอรู้แล้วเราก็ประเมินคู่ต่อสู้ของเราว่าเขาไม่มีประสิทธิภาพมากพอ
การเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นผมบอกว่าผมไม่เคยให้

ถ้าสมมุติคุณไม่ได้ให้ไม่ได้ให้ว่าถึงเท่านี้ได้แค่ไหนแล้ว
คุณก็ออกมาได้เรื่อยคือคุณก็อ้างออกมาได้เรื่อยสิคะ

เช่นมันจะดีกว่าไหมถ้าสมมุติแบบขีดเส้นว่า
ขอสักเดือนนี้ของปีนี้แล้วมาประเมิน

คือให้เวลาเขาหน่อยความหมายของพี่คืออย่างนั้น
แต่ละรอบเราก็ไม่ได้ออกมาทุกวันเนาะเราก็ออกมาเดือนครั้งหนึ่ง
เว้นไปเป็นเดือนอย่างนี้ออกมาอีกครั้งหนึ่งคือมันก็มีเวลาเนาะ
คือผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่มีศักยภาพมีประสิทธิภาพ
มีความสามารถมากพอเนี่ยเขาควรจะต้องประเมินเวลาในส่วนของเขาเองแล้ว
ว่าเขาควรต้องเร่งดำเนินการให้มันเสร็จ
ไม่ใช่ปล่อยให้ฉันไปขีดเส้นตายให้เธอ
นี่เป็นกระทรวงระดับประเทศนี่มันเป็นแบบคณะรัฐบาลระดับประเทศ
บริหารงานระดับประเทศต้องให้เด็กมาขีดเส้นตายให้
ผมว่าอันนี้ก็นิดนึงนะครับ
ทวนใหม่นะคะเรื่องปฏิรูปการศึกษาซึ่งภาพมันใหญ่มากนะ ใช่ครับ

การยกเลิกกฎระเบียบที่ล้าหลัง
แล้วก็เรื่องการ คุกคาม อ่า หยุดคุกคามนักเรียนครับ

ท่านอยากจะบอกว่ามันมีอะไรคืบหน้าไปไหม

ยังได้ข้อมูลไม่ตรงกัน

ก็ทั้งทั้งสามเรื่อง

ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย เอ่อซึ่งระดับชาติ

มีศาสตราจารย์ดรวรากรสามโคเศษ ซึ่งทำอยู่ห้าหกเรื่องนะครับ
เรื่องแรกคือการ ดูตั้งแต่การผลิตผลิตครู ว่าวิธีการผลิตครูนี่ต้องได้ยังไงบ้าง ค่ะ
คือการระบบการบริหารจัดการทำครอบองค์ประกอบ
ระบบคุณธรรมในในกระทรวงศึกษาธิการ

ลดความเหลื่อมล้ำซึ่งเป็นปัญหาหลักของชาติ
รูปประเทศด้านการศึกษาโดยท่านวรากรทำอยู่
แล้วกำลังขับเคลื่อนเข้าไปสู่กฎหมายแล้วก็บังคับใช้ต่อไป

อยู่ร้องเรียนที่กระทรวงผมก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับก็
ก็มีความก็มีความชื่นชมน้องอยู่ว่า
ได้แสดงออกถึงความตั้งใจที่จะให้ประเทศนี้ดีขึ้น
ทั้งสามสี่เรื่องทั้งเรื่องทรงผม
ทั้งเรื่องเครื่องแต่งกายนักเรียน
ทั้งเรื่องการคุกคามทางเพศ
ความรุนแรงในสถานศึกษา
ทั้งเรื่องการแสดงออกทางการเมือง
สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่งดงามทั้งนั้นในความรู้สึกของของของพวกเรา
ท่านรัฐมนตรีนัทพลนั้นได้ตั้งคณะกรรมการ ชุดหนึ่ง

แล้วก็ตั้งผมเนี่ยเป็นเลขานุการคณะอันนี้
มีท่านวรากรเป็นที่ปรึกษาด้วยมีอาจารย์หมอ หมอเดลด้วยมีท่านสมพงษ์จิตระดับด้วย

คุยกันสองครั้งนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน

ผมก็ยังแปลกใจบางทีนะว่าเราน่าจะสรุปได้ง่าย

ไม่ได้คือว่าความเห็นที่มันแตกต่าง

คณะกรรมการเนี่ยประกอบด้วยสามส่วน
ส่วนที่หนึ่งคือเป็นพวกข้าราชการอย่างผมเนี่ยเป็น

คือส่วนใหญ่ก็เป็นคน ไม่ใช่คนกระทรวง

ท่านวรกรสามโกเศษ

เราตั้ง ผู้แทน นักเรียนผู้แทน นักเรียน นักนักเรียน นี่มาจากไหนมาจากไหนคะ

จังหวัดนี้หายากมากครับ
หายากมากผมเนี่ยติดต่อกลุ่มนักเรียนที่ชื่อว่านักเรียนเลวเนี่ยหลายครั้ง
อยากจะให้เข้าไปร่วมคณะกรรมการด้วยอยากจะเชิญเข้าไปประชุม

แทรกท่านนิดเดียวอันนี้หมายถึงเฉพาะเรื่องทรงผมหรือทุกเรื่อง

เรียนขอกลับมาที่มินค่ะคุณ ให้ความร่วมมือกับทางกระทรวงบ้างป่ะคะ
ผมไม่ได้ให้ความร่วมมือ อันนี้เราเราชัดเจนว่าทางองค์กรนักเรียนเลว
ไม่ให้ความร่วมมือกับกระทรวงในเรื่องนี้เพราะว่าเราเห็น เราเห็น วิธีการแล้วตั้งแต่ต้นเนาะ
คือเขาก็ทาบทามมาว่าอยากให้เราเข้าไปร่วมประชุม
ไม่ได้บอกว่าให้เราเข้าไปเป็นคณะกรรมการอันนี้ข้อมูลไม่ตรงกันแล้วหนึ่ง
คือเขาบอกให้เราไปร่วมประชุมเฉยในประเด็นเรื่องทรงผมนักเรียนเขาพูดอย่างนี้
ตอนแรกนัดวันประชุมมาเราก็ปฏิเสธไปเพราะว่าเราทราบเนื้อหาของการประชุมแล้วเนี่ย
กระทรวงเป็นคนเชิญตัวแทนนักเรียนทั้งหมด
แปลว่ากระทรวงมีสิทธิ์ที่จะจัดสรรเก้าอี้ในนั้นได้ว่านักเรียนในนั้นจะมาจากใคร
มาจากยุวชนประชาธิปไตยหรือเปล่ามาจากกลุ่มนักเรียนสภาจังหวัดต่างๆหรือเปล่า
ซึ่งคำถามคือเด็กพวกนั้นอยู่ในการปกครองของกระทรวงโดยตรง
ไม่ใช่เด็กที่มีอิสระทางความคิดอย่างแท้จริง
ทำให้เราปฏิเสธการเข้าร่วมแล้วอันนี้คือเหตุผลแรก
เหตุผลที่สองคือเราถามในความโปร่งใสของการประชุมว่า
การประชุมในวันนั้นจะมีนักข่าวเข้าไปทำการถ่ายทอดสดไหม

โอเคถ้าเกิดว่าไม่มีอย่างนี้เราจะขอถ่ายทอดสดเองได้ไหม
เขาบอกว่าไม่ได้ทำให้มันไม่มีความโปร่งใสเราเลยปฏิเสธเข้าไปร่วม
แต่หลังจากนั้นเนี่ยพอเราปฏิเสธเข้าไปร่วม

มีการตั้งคณะกรรมการพูดเรื่องทรงผมเนี่ย
ในคณะกรรมการทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่เป็นผู้ใหญ่
ผมว่ามันมันตลกมากๆเลยที่ประเทศไทยเนี่ย
เอาผู้ใหญ่มานั่งทะเลาะกันเรื่องทรงผมบนหัวนักเรียน
ผมว่าถ้าเกิดประเทศอื่นมองอยู่มันค่อนข้างน่าสมเพศมาก

เด็กตัดผมเด็กไม่ตัดผมแล้วทะเลาะกันอยู่สองวันอะ
คุณพี่ประเทศไหนเขาทำกันแบบนี้ตลก

ไม่ใช่มานั่งทะเลาะกันเรื่องทรงผมบนหัวนักเรียนอะ
อันนี้คือพูดมา เจ็ดแปด ปีแล้วนะตั้งแต่สมัยเนติวิทย์แล้วนะพี่

ที่เขาพูดมาทั้งหมดคือสรุปว่าเราจะอธิบายไงคะ
สัดส่วนเราก็เป็นคนจัดการเอง
บอกจะถ่ายทอดไม่ถ่ายทอดสุดท้ายถ่ายทอดยังไงคะ
เรามีทีมประสานไปที่กลุ่มนักเรียนเลวตั้งแต่ตั้งคณะกรรมการแล้วครับ
ตั้งประสานไปแล้วว่าขอรายชื่อขอคน
กลุ่มนักเรียนผมผมไม่ค่อยอยากพูดคำว่านักเรียนเลวนะครับ

พูดได้เลยครับ นักเรียนเลวอะ

ผมเนี่ยถ้าเมื่อสามสิบสี่ปีผมก็เป็นแบบเขา

ผมเข้าใจเขาความรู้สึกผมก็ประสานให้ทีมงานประสานไป
เขามีกลุ่มนะกลุ่มไลน์ของเขาที่จะประสานกัน
ก็ให้หลายคนประสาน ได้ถูกการปฏิเสธว่า

ประเด็นใช้คำว่าเขาเรียกอะไรภาษาอะไรนะ
ตัดชิงเพื่อถ่ายทอดสดยังไม่ใช่หรอกครับ

แล้วน้องที่อยู่ในกลุ่มต่าง

เพื่อจะอภิปรายในในเรื่องนั้นเหล่านั้นด้วย

ว่าแย่งไปการถ่ายทอดแทนเขาหรอกครับถ้าเขา

ในการประชุมครั้งหน้าทางเราก็ยินดีครับ

เพราะเห็นถึงความไม่โปร่งใสเป็นกำแพงแรกอะครับ

ขอไปประสานงานก่อนขอไปคุยกันก่อนอันนี้
ก็ยังจะยังคุยกันได้
แต่ไม่ใช่การปฏิเสธมาก่อนอย่างนี้

คือตกลงการที่มีนักเรียนในสัดส่วน

ที่มินมีการพูดถึงลักษณะของกลุ่มเนี่ย

คือเป็นกลุ่มที่อยู่ภายใต้การบริหารจัดการของกระทรวงป่ะคะ

นักเรียนก็อยู่ภายใต้การบริหารของกระทรวงอยู่แล้วครับ
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนี้กลุ่มนั้นกลุ่มนั้น

ผมสงสารทีมงานไปหานะครับ
หลายหลายโรงเรียนเด็กหลายคน

กลัวว่ากลับไปเนี่ย
จะถูกเพื่อนบูลลี่ว่ามันเป็นกรรมการ
หลายคนนะครับหลายคนบางที

จะเอารถไปรับมากระทรวงเนี่ยมายังไง

เผื่อน้องเขาจะโดนเพื่อน
บูลลี่ว่ามาเป็นคณะกรรมการของกระทรวง
มิติติดต่อกับเด็กเนี่ยยุ่งยากมาก
ผมก็เลยบอกว่าเอางี้ก็เอาตามสมาคม

ก็มีกรุงเทพมี ลบบุรี
มีที่ภาคใต้แล้วก็มีภาคเหนือ

ในนามคณะกรรมการฝ่ายต่าง
กลุ่มเด็กกลุ่มนั้นบ้างกลุ่มนี้บ้าง

เพื่อเอามาเป็นองค์ประกอบในความคิด
แล้ว ที่น้องมินบอกว่า

ผมว่าเด็กหลายคนที่มา

ให้ผ่านคณะกรรมการสถานศึกษา

โดยก่อนที่จะออกเป็นระเบียบว่าโดยทรงผมเนี่ย
ให้ประชาวิจารณ์กับนักเรียน

เพื่อให้เป็นข้อตกลงใหญ่